เรื่องของการเมืองอื่นกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของการจับจ้องไปที่พักเล็กพักน้อย
หรือว่าจะเป็นพักอะไรเป็นพักสำรองเป็นพักนอมินีหรือเปล่า
กรณีของพักการเมืองใหญ่แตกเครือข่ายออกเป็นพักเล็กพักน้อย
เรื่องนี้นะครับทางด้านของประธานกรกตได้ออกมาพูดแล้วนะ
ออกมาพูดแล้วก็บอกว่าต้องจับตามองไปว่ามีการครอบงำหรือเปล่า
ถ้ามีการครอบงำแสดงว่าผิดกฎหมาย แต่ถ้าไม่ได้ครอบงำแล้ว
ก็มีการแข่งขันทางการเมืองแล้วก็ต้องการที่จะมีสมาชิกหรือว่า
เป็นความถูกต้องในการเลือกตั้งก็อาจจะไม่มี
ไม่มีความผิดนะครับกกตเขาจับจ้องมองเรื่องนี้อยู่ขณะที่เมื่อวาน
อันนี้นะครับในส่วนของพัก ที่ถูกมองว่าเป็นพักสำรองพักหนึ่งก็คือพักเพื่อ
ชาติมีการจัดประชุมใหญ่สามัญครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โอ้มีคนสำคัญของพักเข้าไปร่วมงานกันเยอะเลย
ก็ได้แก่นายยงยุติยภัยรัฐอดีตประธานรัฐสภาอดีตแก่นำพักพลัง
ประชาชน นายจตุพรพรหมพันธ์อดีตประธานนปช นายวรชัยเหมะอดีตส
สมุทรประการ นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและ
คนนี้เป็นเจ้าของห้างอิมพีเรียนสำโรงด้วยนะ รวมถึงนายอา
รีไกรนราอดีตหัวหน้ากาดนปชด้วยนะครับ โดยนายจตุพรเนี่ยย้ำว่าพรรคเพื่อชาติ
ไม่ใช่พรรคการเมืองของกลุ่มนปชและก็ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยและ
เพื่อทำอย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะเขาชี้แจง
มาแบบนี้เขายังคงยืนหยัดการเป็นพักเกาะกลาง
คุณหรือว่าพักกลางที่พร้อมจะเปิดกว้างให้ทุกฝ่ายพูดคุย
กันกับทุกฝ่าย เพราะรู้ว่าความขัดแย้ง สิบ ปี มันเจ็บปวดและขม
ขืนขมขื่นเพียงใดนะครับฟังเสียงนายจตุพรเขาอธิบายหน่อยฮะ
วันนี้การคิดเพื่อชาติมันต้องเลยตัวเลขทางคณิตศาสตร์ และเมื่อเมื่อเขา
กล้าที่จะคิดต่างนะครับแล้วก็เดินกัน อีกแนว
ทางหนึ่งนะครับด้วยการว่าพร้อมจะคุยกับทุกฝ่าย ไอ้การเปิดประตูแบบ
เนี่ยผมเองก็เห็นว่า ใครชนะก็ปกครองบ้านเมืองได้ คนแพ้ก็มีที่ยืน นะ
ครับอย่างมีเกียรตินะครับบ้านเมืองก็จะไม่ถอยกลับไปเหมือนกับ
สอง ปีที่ผ่านมาที่ทำได้เนี่ยก็คือเป็น
กองเชียร์ที่ดีเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมมีหน้าที่ไปดูเวลาเขาแข่งขัน นะครับเหมือนกับดูฟุตบอล
ส่งเสียงเชียร์นะครับซื้อตัวเข้าไปดูฟุตบอล
นายจตุพรบอกเป็นกองเชียร์นายยงยุติยภัยรัฐก็บอกว่า
ก็มาในฐานะกองเชียร์เหมือนกันให้กำลังใจและยืนยันว่า
พักนี้เป็นพักเกาะกลาง ก็จะไม่ซ้ายไม่ขวาเป็นเกาะ
กลางให้ทุกคนเข้ามาร่วมงานกันได้ แล้วก็เปิดเผยนะครับ ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสพูดคุย ค่ะ
กับนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีในหลายเรื่องแต่ไม่เกี่ยว
ข้องกับประเด็นทางการเมือง โดยเฉพาะเรื่องของการตัดสินใจลงมาอยู่
บื้องหลังและเป็นกองเชียร์ให้พรรคเพื่อชาตินะครับ ท่านนายกทักษิณเนี่ยเป็น
คนหนึ่งก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นผลผลิต ของระบบที่เกิดจากความขัดแย้งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เรื่องไหนที่เราคิดว่าบ้านเมืองมันเดินไปด้วยกระบวนการยุติ
ธรรมมีความปลองดองมีความเป็นประชาธิปไตยทุกคนก็มีที่ยืนหมด เพราะ
นั้นเนี่ยไม่ต้องถามในรายละเอียดว่าได้คุยกันหรือเปล่า
โอเคนะ โอกาสพบเจอเวลาไปถามโอ้ยงยุทธเดี๋ยวก็ไปพาดหัว
อย่างนี้ไปเจอทักษิณมาแล้วมาตั้งพรรคไม่ไม่ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบ เพราะวันนั้นเข็ดนะวันนั้นเข็ด ส่วนทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการ
การเลือกตั้งนะครับพันธ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เมื่อวานนี้นะครับก็ไปประชุมที่สมาคมนักข่าวหนังสือ
พิมพ์แห่งประเทศไทยเพราะเขามีการจัดกิจกรรมราชดำ
เนินเสวนาเตรียมความพร้อมทำข่าวเลือกตั้ง หกสอง ก็พูดถึง
กรณีที่พักการเมืองใหญ่แตกเครือข่ายเป็นพักเล็ก
พักน้อย มองว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของพรรคการเมือง
ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าพักเพื่อไทยเพื่อทำและ
ก็เพื่อชาติอาจเป็นพักนอมินีกันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือหัว
ทางการเมืองหรือไม่ฟังเสียงว่าทางเลขาธิการกรกตจะพูดถึง
ประเด็นนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ ฟังฟังข่าวมาก็เปิด
กฎหมายตามนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของของการครอบงำนั่นแหละ
จะมีไหมประเด็นที่พรรคนี้ไปครอบงำพรรคนี้ นะครับก็คือ
คนนี้ไม่ใช่สมาชิกพรรคนี้ไปครอบงำอีกสมาชิกหนึ่งคือไป
Connection กันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็คงดูประเด็นนี้เป็นหลักเท่านั้นเองนะที่ใกล้เคียงกับข้อกฎหมายมากที่สุด ส่วนในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็มีภาพของ
คนที่เป็นอดีตการเมือง แล้วก็คนการเมืองปัจจุบันเนี่ยก็อยู่สองภาพภาพแรก
ก็คือนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐ
มนตรีนะครับก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวปลื้มไง
คุณปลื้มลูกชายหรือว่าน้องไป๊นายสุภเสกอมรชัด
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามของเด็กไทยที่ได้เป็นตัวแทนภูมิภาค
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะไปแข่งขันคณิตศาสตร์โลก พร้อมกับระบุว่ารู้สึก
ดีใจและปลื้มใจแทนลูกเพราะความภูมิใจของพ่อแม่ก็
คงไม่มีอะไรนอกไปจากการได้เห็นลูกชายเป็น

ชีวิต ถึงแม้ตัวเองจะเจอมรสุมมากมายตอนนี้ แต่
ก็ยังดีที่มีข่าวดีของลูกให้เป็นกำลังใจกับแม่
ตามนี้นะครับนี่คือภาพภาพหนึ่งส่วนอีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพ
ของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะหัวหน้าพักอนาคตใหม่โชว์เท่
ฮะไปขี่จักรยานนะครับ ซึ่งปล่อยมือทำงี้เลย จุดเริ่มต้นเมื่อวานขี่จัก
รยานที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ แล้วก็จะขี่ไปโอ้โหกี่พันกิโลเมตรไม่รู้คุณนะ ไป
กันในหลาย ๆ จังหวัดนะครับ เพื่อที่จะไปให้
คนเนี่ยมาสมัครเป็นสมาชิกของพรรคอนาคตใหม่ด้วย ชื่อแคมเปญนี้คือ Bike for the Future.
เจอนะคะ ส่วนที่วันนี้ต้องจับตามองกันก็คือ
การที่ทางด้านของแก่นำของพักพลังประชารัฐ
ไปที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม ไปพูดคุยกับชาวบ้านชาวชุมชนเกษตร
ก้อนนี้ถูกจับตามองว่าเป็นการลง
พื้นที่หาเสียงแล้วหรือเปล่านะครับ ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียด
เพิ่มเติมได้นะคะในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี